อีกหนึ่งเรื่องครับที่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ
สำหรับการเปิดตัวสโมสรไทยลีกเมื่อวานที่เป็นความพร้อมของการแข่งขันฤดูการใหม่
แต่ว่าไฮไลท์ของงานนั้นกลับเป็นเรื่องการต่อสัญญามิลวานรายวัชครับ
เป็นทางการแล้วนะครับว่ารายวัชจะอยู่คุมทีมชาติไทยไปจนถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับ
ซึ่งก็มีการยื่นสัญญาฉบับใหม่อย่างเป็นทางการต่อหน้าสื่อมวลชน
สัญญาจะจบในเดือนเมษายนปีสองพันยี่สิบ
ก็มีรายงานว่ารายวัชพร้อมทีมงานได้ค่าเหนื่อยเดือนละประมาณ สองล้านห้าแสน บาทนะครับ
จากราคาเก่านี้ก็ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ซึ่งพลตรวจเอกสมยศเปิดเผยถึงการต่อสัญญาในครั้งนี้ว่าเชื่อมั่นในฝีมือของรายวัชว่าสามารถยกระดับฟุตบอลไทยสู่ระดับเอเชียได้
ซึ่งรายวัชจะต้องทำผลงานให้ดีกว่าที่ผ่านมา
หมายสำคัญครับคือศึกเอเชียนคลับสองพันสิบเก้า
ซึ่งไทยจะต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มเข้ารอบสิบหกทีมให้ได้นะครับ
เป็นครั้งแรกคือเอเชียนคลับในเล่นยี่สิบสี่ทีม
ถ้าไม่ตกรอบแรกเราก็มีโอกาสไปลุ้นในรอบน็อกเอาท์นะครับ
ซึ่งความหวังทีมไทยก็ต้องการที่จะเป็นทีมที่ล้มยักษ์ให้ได้นะครับ
ก็ติดตามการฝึกซ้อมนี้เข้มข้นซึ่งรายการที่รายวัชจะประเดิมนะครับ
ในการคุมทีมก็คือ คิงส์ครับครับที่จะเริ่มขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
เพราะว่าสามทีมนี้ยืนยันว่าส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดมาแข่งขันรวมถึงผู้เล่นที่ค้าแข้งในต่างแดนก็จะกลับมาร่วมทีมด้วย

ประเมินกับสมาคมว่าจะส่งผู้เล่นชุดไหนไป
แล้วก็เอเชียครับสองพันสิบเก้าในช่วงต้นปีนะครับ
ก็วางแผนจะผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่ม

นี่คือการพูดจากันนะครับ
ระหว่างสมาคมกับทางรายวัชที่มีเป้าหมาย
ร่วมกันในสัญญาฉบับใหม่ครับ